ไปที่หนองคายกันก่อนเป็นเรื่องของผู้ต้องหาถูกจับ
ตำรวจกำลังเอาออกมาจากห้องขังแต่ไม่ได้มีการใส่
กุญแจมือจังหวะนั้นแฟนสาวมาเยี่ยมเห็นแล้ว
ว่าแฟนนุ่มที่โดนจับเนี่ยไม่ได้มีการใส่กุญแจมือ
ลงไปจากสอนอไปสตาร์ทเครื่องรอเลยนะฮะ
หลังจากนั้นผู้ต้องหาวิ่งหนีครับไปขึ้นรถของแฟนสาว
หนีหายไปทั้งคู่ครับเหมือนนัดแนะพูดคุยกันมาก่อนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปนะอะไรแบบนี้นะ
แล้วภาพวงจรปิดที่หน้าสถานีตำรวจจับภาพไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หนองคายที่สพบ้านเดือครับ
คือเมื่อวานเนี่ยตำรวจกำลังนำตัวนายธีรพัฒน์อายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านของจังหวัดหนองคายนี่แหละอยู่ที่ตำบลเหล่าต่างคำอำเภอโพนพิสัย
เขาโดนจับครอบครองยาบ้าสองพันกว่าเม็ด เอาออกมาจากห้องขังไปสอบปากคำนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้มีการสวมใส่กุญแจมือเพราะตำรวจคิดว่ามันอยู่ไม่ไกลจากห้องขัง
แล้วจังหวะนั้นเนี่ยตำรวจก็เอาออกมาเสร็จปุ๊บผู้ต้องหาฉวยโอกาส
ตอนตำรวจเผลอวิ่งหนีไปครับไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของแฟนสาวที่จอดติดเครื่องรออยู่แล้ว
หลบหนีไปทั้งคู่เลยนะฮะตัวผู้ต้องหาเนี่ยถูกจับมาตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมคือวันศุกร์ที่ผ่านมา
เป็นทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะฮะจับกลุ่มนายคนนี้ได้ชื่อว่านายธีรพัฒน์นะฮะนามสกุลร่างกายนะฮะ
พร้อมของกลางยาบ้า สองพันยี่สิบเก้า เม็ดแล้วก็มาคุมตัวที่สภ.บ้านเดือดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็ถูกคุมขังที่โรงพัก
พอเก้าโมงเมื่อวานเนี่ยแฟนสาวเข้ามาเยี่ยมชื่อว่าบุษกรอายุสิบเก้าปีติดต่อไปเยี่ยมผู้ต้องขังในห้องขังนะก็เข้าไปเยี่ยมกันปกติ
จากนั้นสักพักหนึ่งเนี่ยพนักงานสอบสวนนะให้สิบเวรเนี่ยเอาตัวผู้ต้องหาออกมาจากห้องขังแล้วมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แต่ปรากฏว่าไม่มีการใส่กุญแจมือเพราะมันอยู่ไม่ไกลจากห้องขัง
ระหว่างนั้นบุษกรเนี่ยเหมือนจะเห็น เยี่ยมเสร็จปุ๊บออกไปไปสตาร์ทเครื่องรถรออยู่หน้าโรงพัก ค่ะ
ทะเบียนขอไข่จอจานจอจานสี่ศูนย์เก้าหนองคายแล้วก็หลบหนีออกไปทั้งคู่เลยนี่เห็นไหม
วงจรปิดชัดเจนเลยครับนะตำรวจคาดว่าสองคนเนี่ยเขามีการนัดหมายพูดคุยกันไว้แล้วล่วงหน้าตอนที่เขาไปเยี่ยมกันนี่แหละ
นะสบโอกาสพอถูกเบิกตัวมาสอบประคำเพิ่มเติมวิ่งหนีไปเลย นะตอนนี้ตำรวจกำลังประสานตำรวจพื้นที่ใกล้เคียงติดตามตัวคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นอกเหนือจากเรื่องของคดีครอบครองยาบ้าแล้วก็ต้องโดนเพิ่มแล้วครับ